คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงการแข่งขันในยุคที่ธุรกิจการค้าต่างๆนั้นมีความเข้มข้นและดุเดือด
โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับ
ทำให้บรรดาผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจนั้นต้องปรับตัว
เขาใช้วิธีการก็คือใช้หุ่นยนต์ด้วยฝีมือการผลิตของคนไทย
มาเป็นผู้ช่วยพนักงานขาย สร้างแรงดึงดูดใจ สร้างความสนใจ
และสร้างสีสันในงานขายได้เป็นอย่างดี
ติดตามเรื่องนี้จากคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ครับ
หุ่นยนต์ดินสอรูปร่างกระทัดรัดสามารถสื่อสารได้ทั้งภาษาไทยอังกฤษ

คอยบริการลูกค้าด้านการขายโดยเฉพาะ
เป็นผลงานล่าสุดที่คิดค้นโดยฝีมือคนไทย
ซึ่งเคยผลิตหุ่นยนต์ดินสอดูแลผู้สูงอายุ
และส่งออกไปขายอย่างประเทศญี่ปุ่นและสวีเดน
ก่อนจะพัฒนามาเป็นหุ่นยนต์บริการการขาย
เป็นประสบการณ์ใหม่ในร้าน

หุ่นยนต์ดินสอตัวนี้สามารถแนะนำรายละเอียดสินค้า

และรับชำระเงินผ่านบัตรเครดิตได้ครบกระบวนการ
ทำหน้าที่แจ้งสต๊อกสินค้าที่เหลืออยู่
และสามารถเสนอขายสินค้าได้อย่างรวดเร็ว
ความสามารถพิเศษของเจ้าหุ่นยนต์ดินสอตัวนี้นะคะ
คือมันถูกโปรแกรมให้สามารถแนะนำการขายได้
โดยถ้าเราอยากจะรู้ว่าเสื้อตัวที่เราต้องการที่จะซื้อนะคะ
มีรายละเอียดเรื่องของราคาเรื่องของสีแล้วก็เนื้อผ้าเป็นยังไงนะคะ

หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
เป็นเนื้อผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณสมบัติ รีดง่าย ไม่ยับ

ขณะนี้สีฟ้ามีครบทุกไซส์
ถ้าสนใจจะรับสินค้า

ตกลงซื้อกับผมได้เลยครับ

ขอบคุณท่านลูกค้ามากนะครับ

และเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้ทันที
จดจำใบหน้าของลูกค้าแต่ละคน

ในฐานข้อมูลประวัติลูกค้าได้
หวังว่ายอดขายจะดีขึ้นนะครับแล้วการเปลี่ยนแปลงก็
คือเราเรา ไม่ได้พัฒนาหุ่นยนต์เพื่อจะ จะให้เป็นเรื่องของ ขายอย่างเดียว
มันเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีของเราไปด้วย
เรื่องของการในการข้อมูลข่าวสารนะฮะ
ด้านการขายเป็นตัวแรกของโลก
สาขาเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน ในเดือนพฤศจิกายนนี้
โดยจะเพิ่มโปรแกรมความสามารถหุ่นยนต์
ให้เข้ากับบริการรูปแบบต่างในอนาคต
ชดารัฐโภคัธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน